คุณผู้ชมไปดูประเด็นเรื่องของการรับน้องกันหน่อยล่าสุด
มีน้องนักศึกษาผู้หญิงชั้นปีที่หนึ่งถูกรุ่นพี่

กลิ้งกับพื้นเอาน้ำราดแล้วก็เตะเธอ

แม่เห็นทำไมลูกสาวฉันผิดปกติ
เค้นถามถึงยอมบอกความจริงครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดสุพรรณบุรีนะคุณผู้ชมนะครับ
ผู้ปกครองเขาบอกว่าลูกสาวไปเรียนชั้นปีหนึ่ง
แล้วทำไมลูกเงียบไม่ค่อยร่าเริงเหมือนที่เคยเป็น
พอถามเค้นถามตอนแรกลูกไม่ยอมตอบ
พยายามถามสุดท้ายลูกยอมเล่าให้ฟัง
โดนรุ่นพี่ที่คณะทำร้ายร่างกายจนเขียวช้ำรับไม่ได้
ซ้ำยังขู่บังคับห้ามไปบอกใคร
โดยให้เหตุผลว่าเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดี
ระหว่างพี่กับน้องฝึกความอดทนความแข็งแกร่ง
โดยคุณแม่บอกว่าอยากให้ทางมหาวิทยาลัยดำเนินการอย่างถึงที่สุด
แล้วก็จะไปแจ้งความดำเนินคดีกับรุ่นพี่ทั้งหมดที่ทำร้ายลูกด้วยนะครับ
เล่าให้ฟังออกไปตอนห้าทุ่มอย่างเงี้ย แล้วก็ออกไปโดนกระทำมาอย่างเงี้ย ซึ่ง คุณไม่มีสิทธิ์
อะไรที่จะเรียกเด็กออกไปในยามวิการอย่างนั้นเลยโดยเฉพาะลูกเราเป็นผู้หญิง

น้องผู้หญิงที่โดนรับน้องบอกว่าตอนแรกนะรุ่นพี่ก็ไปช่วยดีนะ
แนะนำอย่างนั้นอย่างนี้เออดูอบอุ่นดี
พอเริ่มผ่านไปเรื่อยมีการรวมกลุ่มกัน
มีการทำเฟสกลุ่มขึ้นมาแล้วก็มีการเรียกให้ไปรวมตัวกันตอนกลางคืน
ห้าทุ่มเนี่ยปลุกออกไปแล้วนะแล้วก็ไปที่บ้านหลังหนึ่ง
ไม่รู้ว่าบ้านใครนะฮะรุ่นพี่สั่งให้รุ่นน้องกริ้งไปกับพื้น
เอาน้ำราดตัวเตะไปที่ร่างกายของน้อง
พอเริ่มไม่อยากไปรุ่นพี่ก็จะขู่ถ้าไม่ไปเดี๋ยวโดนหนักกว่านี้นะ
เริ่มกลัวสภาพจิตใจย่ำแย่ถูกกดดันเพราะว่า
กว่าจะกลับหอพักก็ตีหนึ่งตีสองอีกแป๊บเดียวต้องตื่นเช้าไปเรียนแล้ว
แต่ว่าก่อนเรียนต้องถูกไปทำความสะอาดคณะตั้งแต่เช้า
พอไปเรียนก็เรียนไม่รู้เรื่องเพราะว่าพักผ่อนน้อย
สุดท้ายเล่าให้แม่ฟังแล้วเปิดแผลให้แม่ดูแม่ช็อกเลยนะครับ

ล่าสุดเมื่อวานตอนบ่ายมีพ่อของหนุ่มนักศึกษาคนหนึ่งอยู่ปีสองแล้วนะครับ

พาลูกชายไปพบกับผู้กำกับสพสามชุก
เพื่อแจ้งความกับรุ่นพี่ที่ไปรับน้อง
เพราะว่ามีการทำร้ายร่างกายลูกชายเขาจนเขียวช้ำเหมือนกัน
ก่อนหน้านี้เมื่อเทอมที่แล้วลูกชายก็เคยถูกทำร้าย
แล้วก็ไปแจ้งกับอาจารย์ว่าถูกรุ่นพี่ทำร้าย
รุ่นพี่ถูกทำทันบนนะฮะแล้วก็หายไปพักหนึ่ง
พอเปิดมาลูกชายเขาขึ้นปีสอง

นักศึกษาหนุ่มคนนี้บอกว่าตอนเรียนปีหนึ่งรับน้องโหดมาก
ขึ้นมาปีสองคิดว่าจะไม่โดนแล้วแต่ก็ยังเจอครับ
สุดท้ายตัดสินใจแบบเดินไปหารุ่นพี่ว่า
ผมขอออกจากกลุ่มนะผมไม่ไหวแล้ว
แต่พอออกมาไม่นานปุ๊บเพื่อนที่อยู่เนี่ยกลับถูกเรียกไปซ่อมแทน
แล้วก็มีการไปขู่บอกว่าเดี๋ยวจะเอาให้หนักเลย

พ่อก็ทนไม่ไหวแล้วก็ให้ลาออกแล้วก็พาไปแจ้งความด้วยนะครับ เขาให้ผมกางมุ้งเนี่ยครับกางมุ้งนอนหงายกางมุ้งแล้วก็
เตะ แล้วก็กิ้งแล้วก็คานแล้วก็มีการแท็กแท็กตัวบนพื้นปูนเนี่ยครับ แล้วก็เตะนั่นนะครับที่ที่สิ่งที่ผมโดนผมพูดว่าผมจะไปขอจะบอกปุ๊บ ผมก็ไม่ไม่ติดใจอะไรตอนแรกเขาตะโกนโหผมไล่ผมออกไปออกไปผมก็ไม่
ติดใจเลยผมติดใจหลังจากประมาณแค่เพื่อนผมโดนที่จากโดนที่แบบว่าคนออกจากระบบปุ๊บคนหนึ่งเขาก็จะโดนเหมือนว่าโดนรุ่นพี่ตั้งแต่ปีสี่ไล่ลงมาเล่นที่ปีสามเล่นแล้วก็มาเล่นปีสองต่อ
เพื่อแบบต่อให้เพื่อนอยู่สักพักเพื่อนก็ก็จะไม่เกลียดเพื่อนก็จะเกลียดผมแล้ว หลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์ ขณะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุวิทย์วงยืนเป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยที่เกิดเหตุนะครับก็บอกว่า เดินทางมาที่สภ.สาม
เพื่อจะมาพูดคุยกับผู้ปกครอง หลังจากที่ทราบข่าวก็มีการประชุมกันเมื่อวานนะฮะแล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบตอนนี้สั่งงดกิจกรรมรับน้องของทุกคณะแล้ว
แล้วก็มีการขอโทษไปทางผู้ปกครองด้วยนะครับ
และช่วงนี้ก็ต้องขอบคุณทางด้านของล่ามภาษามือด้วยนะครับ
อาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรนะครับ